ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เป็นประจำนะครับ
เวลาดีๆ แบบนี้ครับวันเสาร์และวันอาทิตย์ สอง วันเลยนะครับ
ตั้งแต่ สี่ โมงถึง หก โมงเย็น
ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการเบียร์สุวนิชสุขาวนิช
วันนี้เราจะเป็นศึกชกกระชากแชมป์ครับ
จะเป็นการชิงนะครับเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
เจ้าของแชมป์นะครับ เพชรยโสดาบรันสารคามนักชกจากจังหวัดยโสธร
เจ้าของแชมป์พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม ถูกท้าชิงครับ
โดยนักชกจากจังหวัดระยอง เด็กระเบิดลูกอ่างตาโ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันแน่นอนนะถ้าเด็กระเบิดนะครับผู้ท้าชิงนี่เอาชนะไปได้
จะได้เป็นแชมเปี้ยนคนใหม่ไปเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้มีลุ้นกันแน่นอนและเรายังมีนักชกจากต่างชาติอีก สอง คู่ด้วยกันนะครับ
มีนักชกจากฝรั่งเศสในคู่ที่หนึ่งและนักชกนะครับจากสปปลาวในคู่ที่สามครับ
เราไปพบกับข้อมูลสถิติของนักชกในรายการวันนี้กันก่อนเลยครับ
ของคู่ต่างก็เลยไปนี้ครับ
ชัย versus หยกเพชรอสนิทพันธ์ At
และในกว่าราวที่สองคู่มากเท่านี้
สุราช And for our co-main.

And for our fifty-five kilogram Champions Challenge, in the blue corner เด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์.
เพชรยโสดาบรันสารคาม
ละครับตอนนี้นักชกของเรานะครับได้พร้อมกันทางด้านหลังแล้ว

เราจะพบกันกันกันกันกันกันกันกัน
นักชกในคู่แรกของรายการวันนี้นักชกชาวฝรั่งเศสครับ
คู่ที่สองครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัมเพชรตรี

หยกเพชรอสนิทพันธ์
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดง
หยกเพชรอสนิทพันธ์
หนึ่งปัตภีสิทธิ์สอนทองคำ

ในมุมน้ำเงินนักชกจากสปปลาว
หนึ่งปัตตภีสิทธิ์สอนทองคำ
คู่ต่อสู้ของเขาครับฟังแล้วหิวเลย
เพชรยุพินข้าวมันไก่สุราษฎร์
คู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม

หนุ่มน้อยศิษย์เจ๊เหมียว
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดง

และตอนนี้ครับมาถึงศึกชกกระชากแชมป์ครับ
พิกัดหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
เด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์
เอาละครับวันนี้ศึกชกกระชากแชมป์นะครับ

จากจังหวัดระยองเด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์
เพชรยโสดาบรันสารคาม

พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
คุณเหมือนคิดแสนสุข
นี่แหละครับเข็มขัดของรายการวันนี้นะครับ

คามถูกท้าชิงโดยนักชกจากจังหวัดระยองนะครับ
เด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์

ปะทะกับพลังเพชรทอตอกุดน้ำใสจากอุด
ธานี เพชรยุพินเข้ามัน

ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร

แพ้สองชนะหนึ่ง ล่า

สูง หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตรครับ

เดลี่ไฟท์ก่อนจะถูก

ชนะโดดเด่น

ทางด้าน เจ้า

ดเด่น

หลักหายสพนาเจือเพชรครับ
รูปร่างทรงมวยใกล้เคียงกันเลย
แล้วก็ที่สำคัญน้ำอดน้ำทนนั้นเหมือนเหมือนกันครับ
ประเภทเตี้ยตันครับทางด้านน้อยนา
ชื่ออาจจะดูน่ารักน่ากินครับ

ทุกอย่างนี่ถึงแม้ว่าสรีระจะเป็นรองครับ
แต่น้ำหนักตัวเท่ากันครับคู่นี้
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาแล้วครับมาติยอ
นี่ครับพยายามจะอัดลำตัวครับจิ้มลำตัวเข้าไปอีกทีครับน้อยหน่า
ปั้นขวาเบิกล่องเข้าไปครับมาติยอม
เป็นมวยอาวุธหนักครับนี่ครับจิ้มมาอีกแล้วครับ
พยายามพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับน้อยนา
ถีบยัดด้วยขวาเติมด้วยแข้งซ้าย
นาเบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดฮุก
นี่ครับพยายามจะเดินต้อนเกี่ยวมาคืนเลยครับน้อยหนา
ครับสไตล์ของเขาเลยครับ กล้าบวกกล้าลุยครับ
หลวงซ้ายอัดลำตัวเข้ามาอีกครั้ง
วางด้วยซ้ายหน้าครับมาติยอ

ซ้ายหน้าครับนี่แหละครับ
โอ้เป็นมวยออกได้สองแข้งสองกาดครับ
นี่ครับหมัดหนึ่งสองของมาริยอน้อยหนาลงล่างเลยครับ

มาเกี่ยวแล้วคืนครับ โอ้โหพยายาม

มาริโอพยายามจะเล่นงานฐานล่างสวนเหมือนกัน
เกลือจิ้มเกลือครับหมดยกที่หนึ่งครับ

โต๊ะยี่เทอดี
โต๊ะยี่เทอดี
Hero The Hero The Hero The Hero Champion Challenge. เหมือนจะมี

ยกที่ผ่านมาก็เหมือนจะได้แผลแตกครับสำหรับทางด้านน้อยหนา

ตบด้วยฮุกซ้ายโต้คืนทันทีเลยครับน้อยหน่า
พยายามจะเน้นที่หมัดครับ
ลำตัวกระแทกเข้าไปแล้วมีจังหวะเตะตัวอย่าง
ไม่รู้ว่ามาจากจุดนี้หรือเปล่านะครับ
แตกเล็กๆครับบริเวณระหว่างคิ้วครับทางด้านน้อยหนาเอาละครับ

โอ้โหพยายามจะปักศอกขวาแล้วครับ
มีศอกซ้ายศอกขวาครับแมททิว

แมทธิวพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
พยายามจะเดินหน้าชวนทางด้านมาติยอทะเลาะเลยครับนี่ครับ

ไล่แขนกดมาเด้งตี
ตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับเสียบด้วยขวาอีกที

เจอจังหวะล็อกเอวครับของทางด้านน้อยหนาเข้าไปครับ
มาดูว่าการแก้เกมของนักชกจากฝรั่งเศสนั้นจะทำได้ดีหรือเปล่าครับ

ตั้งกำแพงคาเอาไว้ครับเจอแทงซ้ายเลยครับ

โอ้โหดูครับยัดไส้ด้วยเข่าขวาแล้วครับมาติยอพยายามจะลัดล่างแม่แต่น้อยหนานั้นแกตัวเล็กครับ
โอ้ไปรัดล่างมวยตัวเล็กไม่ได้ครับ โอ้ไม่ถนัดครับ เอาครับ
ตั้งกำแพงสูงเอาไว้เลยครับยกการ์ดเอาไว้ขาปากด้วยศอกซ้าย
มาปริยอเน้นที่ศอกเลยครับ
ตีด้วยซ้ายอีกที นี่ครับล็อกในได้เปรียบแล้วครับมาติยอ
น้อยนาพลิกออกมาเด้งด้วยเข่าขวาไม่ ได้ครับโอ้โห
ตั้งกำแพงคาไว้เลยครับมาติยอโอ้โห ขยับมาพยายามจะเน้นที่แข้งขวา
น้อยนาเบียดเจอศอกซ้ายน้อยนาพยายามจะเสยอัปคัตกดลงมาแล้วเด้งด้วยเข่าขวาครับ
ตีต่อตีแม่มาดิยอมีตีแล้วพับคาครับ จังหวะตีขวา โอ้โ หตั้ง
ตั้งซ้ายครับ ตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ

พยายามจะตั้งแขนสู้

โอ้โหตีขวาเติมซ้ายแบบนี้ครับ

ความเตี้ยความสั้นของทางด้านน้อยหนา

น้อยหนาขยับเข้ามามาติยอวางซ้าย

และวางซ้ายของมาติยอทำได้ดี
ครับคล้องด้วยซ้ายกดมาตีขวา

ดูครับจังหวะตีเข่าขวาของมาติยอ

โยกวางแข้งขวา
น้อยนาพยายามจะสวนด้วยหมัดหมดยกที่สองครับ
โยกขวางแก้งขวา
โยกขวางแก้งขวา
โยกขวางแก้งขวา

เอาละครับ

รัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กำลังสนุกเลย

อุตรดิตถ์ครับ

นักชกจาก นีสครับประเทศฝรั่ง

ครับพยายามจะแลกศอกครับ

ยกสุดท้ายครับ พยายาม

ไม่มีหนีแล้วครับมา

ของมาริยอ จิ้มล
ตัวบ้างเลยครับน้อยนา

เอาละครับ พยายาม

ยอล็อกใน โอ้โห

ยอชูเก้ น้อยหนาต้องมีอะไร อื้อหือ

แบบนี้ครับ วงในครับแทงซ้าย ไม่ยอโต้คือตั้งไว้แล้วแทงซ้ายครับ
เอาอีกแล้วครับนี่ครับน้อยหนาตี ตี โอ้โหจังหวะสุดท้ายเจอ
แม่ยกขึ้นมาคาพับเอาไว้อีกแล้วครับ ขยับมามาติโอวางซ้าย
โอ้แกไม่มีบังเลยครับมาติยอเตะซ้ายมาแต่ละดอกนี่ น้อยนาพยายามจะคลุก
วงในเจอแข้งขวาเลยครับ ดูครับน้อยหน่าวางด้วยแข้งขวา
พยายามจะท้าดวลชวนทะเลาะครับ น้อยนาเคนก็มาที่หน้าบ้านตัวเองครับ
จะตีก็ไม่ทันกรรมการณัฐวุฒิสุขะแยกออกมาก่อน โอ้มันจริงๆครับคู่แรก
มาติยอกดไว้น้อยหนาตีมาติยอตี คนละดอกคนละทีเลยครับ

แยกก่อนครับแยกก่อนซ้ายยาว

บวกด้วยฮุกขวาน้อยหน่าพยายามจะมีหมัดนำ

วันเดียวยังเอาคืน ไม่ยอมจริงๆครับนักชกจากประเทศฝรั่งเศส
จังหวะจับในของแกนี่ต้องบอกว่าพัฒนาขึ้นเยอะครับมาติยอ

วงในพยายามจะไล่แขน
นาทีสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับ

โอ้โหระหว่างแข้งขวาจังหวะเกี่ยวพยายามจะโต้คืนครับ
น้อยนา ปักศอกซ้ายศอกขวาของมาติโยน้อยนาพยายาม
จะสวนด้วยหมัด กันแลกกันตลอดครับคู่นี้ไม่มีถอยครับ

เจอแข้งขวาก่อนเอาแล้วบาทาลูกพักเข้าไปเลย

วินาทีนี้ของมัธยอน้อยหนาเสียบ
ไล่แขนตื้อเข้าไปครับแทง
หมายที่จะให้ทางด้านมาติยอแผ่วครับ
มาริยอก็ไม่หนีครับปักหลักโอ้โหศอกซ้ายวางแข้งขวาเติม
เกี่ยวได้ยังคืนไม่ถนัดครับน้อยนาเจอเสียบขวา
ล็อกใน อืม เอาละครับ
แยกออกมาก่อนครับและก็ครบสามยกเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ
คู่เปิดหัวของรายการครับทางด้าน
น้อยนาสิทธิ์สนธิเดชครับนักชกจากอำเภอพิชัยครับจังหวัดอุต
น้อยหนาก็พยายามจะเน้นที่หมัดครับกับจังหวะเสียบเข่า
เตะซ้ายเจอน้อยหนาล้วงลำตัวโต้คืน
ก็พยายามจะทุบลำตัวครับแต่ไม่ยุบสักทีครับในวันนี้
ดูครับเกี่ยวได้คืนไปปลายแข้งครับ

คุณผู้ชมครับก่อนจะไปฟังผลการตัดสินครับ

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
นักชกทั้งคู่นะครับ ปลอดขึ้นไปถึง เก้าสิบ องศา

ของรายการนักชกจากพิศนุโลก

มีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่า
มีความรู้สึกว่า

แชมเปี้ยนชา
Champion.

มาถึงมวยคู่ที่สองของราย

เรา Alright.

ยี่สิบสอง years of age.
At สอเริงชัยยิม.

หกสิบ ไฟต์ with สี่สิบหก victories.

It for เพชรตรี สอรุ่ง.
งชัย
แชมเปี้ยนชาเลนจ์

อินโทรดิวซิง

โลก Province. Let's hear.
It for เพชรตรีสอเริงชัย.

สิบแปด years of age.

ห้าสิบเก้า fight with สี่สิบสาม victory.

ทุกท่านทุกท่าน
หยกเพชรอ.
พาน
มีความรู้สึกว่า
และท่าน

ตัวแทน
มีความรู้สึกว่า

Let's hear it for หยกเพชร อ.สนิทพันธ์ เราเดินทาง

ฮีโร่มาตามต่อในคู่

คู่ครับ ทางด้านเพชรตรีสอเริงชัย

ภูวนาถแจ่มอึ้งครับ

สิบสาม เซนติเมตร มาชก

ให้กับฟ้าวันใหม่เจนวิทย์ก่อสร้าง
สังกัดค่ายมวยสอเริงชัยครับ
ส่วนนักชกทางด้านมุมแดงครับ
หยกเพชรอสนิทพันธ์นาย

ริภูชัยครับ ปัจจุบัน

เซนติเมตร สามฟอร์มหลังชนะสองแพ้
หนึ่งครับ ล่าสุดชนะ

วีการเอาไว้ สังกัดค่าย

สนิทประสมนาม คนที่ขึ้นไปถ

สนิทพันธ์ ต้องบอกว่า

นี้ขอเวลาไป คว้า
ปริญญาตรีก่อนครับน่ารักบอกว่า

ครับกับทางด้านเพชรตรีสอเริงชัย
เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ

ในขณะที่เพชรตีนั้นได้หนาแล้วครับ

เป็นมวยที่ใช้ ซ้ายหน้าได้ดีด้วยกันทั้งคู่แหละครับ

เอาละครับไล่ต้อนเลยครับ
ถึงแม้ว่าจะเตี้ยกว่าครับวงใน ของชอบอยู่แล้วครับนักชกจากอสนิทพันธ์
ตีเด้งตีด้วยขวาตีด้วยซ้าย
กระชากมาไม่ลงครับไม่ยอมอยู่แล้วครับ
วงในของทางด้านนักชกจากอสนิทพันธ์
ค่ายมวยอสนิทพันธ์ทิ้งด้วยหมัดขวาและเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับ
หยกเพชรเพชรตีล็อกในเด้งด้วยเข่าขวาสู้คนละดอกคนละทีเลยครับ
นี่ครับโอ้โหเพชรตีจังหวะเด้งด้วยขวาเอาแล้วครับคิกคอได้แล้วครับ
เด้งด้วยขวาพยายามจะตั้งซ้ายกันเอาไว้ครับ
ยกตีเลยครับชนะเพชรตรี
จังหวะขวางหน้าและเสียบด้วยซ้ายของเพชรตรี

มวยเข่านี่ต้องบอกว่าเป็นประเภทแรงปลายนะครับ
ซ้ายหน้าครับทางด้านหยกเพชร
สลับโอ้โหสลับเสียบขวาไว้เลยครับ
ลูกนี้ทำได้ดีครับแม่พยายามจะเข็นเข้าเชือกระวังซ้ายหน้าเพชรตี

หนึ่งสองหยกเพชรเปลี่ยนการ์ดบ้างแล้วครับ

แก้ทันทีเลยครับทางด้านเพชรตรี
ลูกแก้ลูกกันแกเยอะครับนักชกรุ่นพี่

โจ้เพชรเสียบด้วยขวา
แต่ตัวนี่ถึงเลยครับเข่า

วงในนั้นเพชรตีพยายามจะ ขึ้นคอแล้วครับ
ขณะที่วงนอกนี่จับจังหวะได้ดีครับทางฝั่งของหยกเพชร
โยกแล้วสร้างจังหวะขยับหลอกแต่แทงซ้ายแทงขวาครับ
โอ้ยโดนหมัดครับแม่ยังดีที่เป็นปลายหมัดครับของธนาเพชรตรีเอาเลยครับ
วงในอีกครั้งครับเพชรตีเด้ง หยกเพชรโต้ครับ

เข่าต่อเข่าอาวุธทันกันอย่างนี้นี่อยู่ที่การยืนระยะแหละครับ
เพชรตีอาศัยลูกเก่าพยายามจะดันเข้าเชือก
เสียบด้วยเข่าซ้ายจังหวะกดแขนของเพชรตรี
โอ้โหแบบนี้สนุกครับ
จังหวะแลกเข่าซึ่งทั้งคู่ถนัดครับ

หมดยกที่หนึ่งพักกันแป๊บเดียว
The Hero Champion Challenge. เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
รับชมกับความมันแบบนี้นะครับเป็นประจำ

ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกา
ดูครับจังหวะกำปั้น หนึ่งสอง แล้วเกาะในมาเสียบขวาครับ
วงในชิงจังหวะเขาทำได้ดีครับหยกเพชร
อาศัยรูปร่างครับยาวกว่าแตะปุ๊บแทงปั๊บ

นี่ครับหลอกครับหลอกจะต่อยบนครับ
อัดลำตัวเอาละครับยกที่สองลุยต่อครับห้าสิบแปดกิโลกรัม

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับหมัดขวาของเพชรตรี
เล่นงานจนหยกเพชรนั้นออกอาการภาวะเหมือนกันครับ
ไม่เล่นด้วยครับถอดหัวออกมาครับ
พยายามจะมีหมัดแต่กระชากไม่ลง
ทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งแรกครับเอาแล้วครับตบด้วยฮุกซ้ายอีกที
มาเลยครับถึงตัวครับหยกเพชร
จังหวะขวางหน้าของหยกเพชรแล้วกดแขนไว้ตีด้วยเข่าซ้าย
เพชรตีพยายามจะโต้เหมือนกัน
สลับเสียบด้วยขวากระชากมาวางด้วยแข้งซ้าย

แล้วครับตอนนี้เอาละครับโดนก่อนครับ โดนก่อนแต่เอาคืน
ต่อยตามสูตรเลยครับเพชรตรีอาศัยลูกเก่า
กระชากมาหาเหลี่ยมอยู่ครับโอ้ตีได้ทีเดียวครับ
ขยับโอ้ยพยายามจะเสียบเข่าจังหวะสวนหมัดของเพชรดีล็อกใน
หลวงเพชรก็ไม่สนแล้วครับเสียบ ในลุยเลยครับหลวงเพชร
อย่างที่บอกเลยครับว่าของถนัดจากอสนิทพันธ์ครับโอ้
แต่ดูครับ ไปเสียหลักเล็กๆครับเจอแทงด้วยซ้าย
กำปั้นขวายกเพชรตี ขวางหน้าเสียบด้วยเข่าซ้าย
จังหวะกดลงมาตีครับทางด้านเจ้าเพชรตรีครับ
เก๋าเลยครับ จังหวะ ถีบด้วยขวาหยกเพชรเดินมาสาดด้วยซ้ายหลุด นี่ฮะ
ไม่ถึงครับ ดูจังหวะของเพชรตรีครับเป็นมวยที่สร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดี
เข้ามาพยายามจะเสียบครับหยกเพชรเจอหมัดแล้วกดแขนอยู่เลยครับเพชรตรี
ไม่ยอมให้รุ่นน้องนั้นตีง่ายๆครับถีบขวาไว้ ขยับเข้ามา
แต่ดูครับพอเจอรัดเอวเข้าไปนี่เป็นปัญหาแหละครับ

พยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับหยกเพชร
ในขณะที่เพชรตรีนั้นอาศัยลูกเนื้อเนื้อจะแจ้งทิ้งด้วยหมัดขวา

เพชรเดินชนเจอล้วงลำตัว ตีด้วยเข่าครับ มาที่เชือกแม่ทำได้ก็
โดนคืนครับ ไม่ยอมกันง่ายๆเลยครับทางด้านเพชรตรีเสียบด้วย ซ้ายเอาเลยครับโอ้ ย

ยังได้อยู่ครับจังหวะตีด้วยซ้ายของทางด้านหยกเพชร
เดินวางแข้งแล้วเสียบด้วยเข่า

วงในพามาที่เชือกบ้างครับ
ยายามจะขวางหน้าเอาเลยครับหยกเพชรขวางหน้า
ทำขวางได้แต่ทำไม่ได้ครับ
โอ้ขวางได้แต่ยังตีไม่ถนัด

ล็อกล่างนี่ครับการแก้สถานการณ์ของเพชรดี
อาศัยลูกเก๋าแล้วครับกระดูกประสบการณ์

แกลงล่างเลยครับเอาละครับจิ้มหมัดหนึ่งสอง

ยัดด้วยซ้ายยัดด้วยซ้ายอีกทีครับ

ล็อกในเพชรตรีพยายามจะลัดล่าง

เอาละครับ เริ่มทำได้แล้ว

พยายามจะเร่งเกมแล้วครับหยกเพชร

ในช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ
แข้งขวาของเพชรตรีซ้ายอีกที
โดนยังไงแต่แกคืนด้วยเข่าครับหยกเพชร
เอาละครับ ปีกองรัวแล้วครับ
เพชรขยับเข้ามาเพชรตีวางแข้งวางซ้าย
หยกเพชรเด้งด้วยเขาขวาเด้งด้วยเขาขวาเด้งด้วยเขาขวา
โอ้เพชรตรีพยายามจะโต้ด้วยเขาขวาเหมือนกัน
แยกกันออกมาครับแยกกันออกมา สลับแทงซ้าย

แบบนี้วัดใจคณะกรรมการครับ
ครับ ดึงจังหวะหวดเอาเลยครับโอ้โหกระชากมาตีอีกที
นี่แหละครับ มาทำเอาในช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าน่าสนใจครับ
ช่วงปลายยกซ้ายยาวเกาะในล็อกตี
และครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ

คู่ที่สองของรายการครับ

นักชกจากลำพูนครับ
กับชนะเพชรตรีสอเริงชัยจากพิษณุโลก
โอ้โหแลกกันมันสนุกจริงครับ

เสียบเลยครับทางฝั่งของหยกเพชร

ได้ออกอาวุธถนัดเลยครับ
มันจริงครับไปฟังคำตัดสินบนเวทีก่อนครับ
คุณผู้ชมครับเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน

นักชกทั้งคู่ครับได้ไปหนึ่งร้อยองศาได้

คุณผู้ชมครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยคู่

ที่นี่สองครั้งครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับ
ชนะน็อกเดชอุดมสอแสวงชัย
ก่อนจะมาแพ้คะแนนให้กับงาเทา

จากค่ายมวยสิทธิ์สอนทองคำ
ส่วนมุมแดงครับมาประเดิมที่นี่
ครั้งแรกครับต้องบอกว่าเป็นหน้าใหม่ครับ

ข้าวมันไก่สุราชนายณัฐวัฒน์
นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ปัจจุบันวัย สามสิบสอง ปีครับ
ส่วนสูงเท่ากันครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
สังกัดค่ายมวยสุรนารียิม
ประเดิมที่นี่ครั้งแรกครับโอ้โหรอยสักนี่เต็มตัวไปหมดแล้วครับ
และที่สำคัญค่ายมวยนั้นเป็นข้าวมันไก่สุราษฎร์นะครับ
แต่ตัวเขานั้นอยู่นครราชสีมา
ต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนแหละครับ
จากร้านข้าวมันไก่สุราษฎร์
ได้คุณโมสอสัญโยครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านเพชรยุพิน
คุณโมสอสัญโยครับ
เป็นผู้จัดการเจ้าเพชรยโสดาบรันสารคาม

ซึ่งวันนี้จะป้องกันแชมป์กับเด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์
เดี๋ยวรอดูกันครับสำหรับคู่ชิงแชมป์

ต้องบอกว่าทำมวยดังมาแล้วมากมายครับ

เพชรยโสดาบรันสารคามเพชรมณี

เดินหน้าลุยทันทีเลยครับเพชรยุพิน

เป็นมวยที่ค่อนข้างเนื้อตัวหนาปึ๊กเลยครับ
แข้งขวาของทางด้าน

แกเดินขู่เลยครับเพชรยุพิน อ่าหนึ่ง
ปัทภีนั้นเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีครับ
แต่วันนี้เพชรยุพินแกท้าด่วนชวนแลกศอกเลยครับ

เบียดเข้ามาพยายามจะเน้นที่แข้งขวา
เจอถีบพยายามจะเน้นที่หมัดครับเพชรยุพิน
บริเวณศีรษะนะครับหน้าผากของเหนือปัทภีครับ

ไม่ทันไรครับหนึ่งปัตตภีครับ
โอ้มีตำหนิครับบริเวณหน้าผากบวมตุยเลยครับเอาเลยครับมาอีกแล้วครับแค่ศอกขวา เพชรยุพินขยับเข้ามาหนึ่งเบอร์ทีวี พยายามจะเล่นงานฐานล่างโอ้โหเจอ ทางฝั่งของเพชรยุพินนั้นโต้คืน
ทันทีเหมือนกันครับเกลือจิ้มเกลือเลยครับคู่นี้ ด้านล่างมีเอกอำนวยชอ

ล็อกกระชากเอาเลยครับแล้วเสียบตามน้ำ
ดุจริงครับยกแรกเดี๋ยวดูการยืนระยะด้วยครับ
เพราะว่าหนึ่งปัตตภีนี่ยังประหยัดอาวุธยังไม่เร่งครับปักด้วยศอกซ้าย
และที่สำคัญหนึ่งปัตภีนั้นเป็นมวยที่แรงปลายดีนะครับ
นักชกจากสปปลาวแข็งแรงแข็งแกร่ง
เพชรบินทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองพยายามจะเบียดเข้ามา

ระบบป้องกันตัวต้องยกกาดขึ้นมาสูงนะครับ
อัดลำตัวมาอีกทีเติมด้วยแข้งขวาครับทางด้านเพชรยุพิน
โอ้โหปักศอกขวาสวนเลยครับหนึ่งปัทวี
แกฟันอืม
แกกะเอาทีเดียวให้อยู่แล้วครับนี่ครับ

โดนศอกซ้ายของทางด้านหนึ่งปัตตภีสวนคืน
โอ้โหแต่ดูครับสปีดการออกอาวุธครับ
คู่เลยครับ ต่อยต่อยต่อยแล้วแทงครับ

ยายามจะเบียดเข้ามาโอ้รู้สึกว่าจะได้เลื่อนหรือยังครับ
ทางฝั่งของเพชรยุพินน่าจะได้เลือดแล้วครับคุณสุภชิน
เป็นมวยที่ศอกดีด้วยนะครับทางด้านหนึ่งปัตตภี
ชุดนี้นี่ต้องบอกว่าหนึ่งปัทภีนี่เป็นมวยที่ศอกคมที่สุดแล้วครับ
ยัดเข้ามาครับเอาเลยครับศอก

เห็นเลือดของทางด้านเพชรยุพินออก
ไหลมาบริเวณศีรษะเอาเลยครับหมดยกที่หนึ่ง

เดียมพัทยาประเทศไทยครับ กับรายการ The Hero

พยายามจะต่อยหมัดฟันศอกแล้ววางด้วยแข้ง

แม่ทางด้านหนึ่งปัตตภีเป็นมวยที่ศอกดีครับ
ฟันจนทางด้านบริเวณเหนือศีรษะครับ

แตกเหมือนกันครับทางด้านเพชรยุพิน

พยายามจะเบียดเข้ามาหนึ่งปัตภีนั้นไม่สนแล้วครับ

ปักศอกแรกเลยครับเพชรยุพิน วาง
ด้วยแข้งขวา เอาละครับแล้วถีบซ้ายสกัดเอาคืนครับหนึ่งปัตตภี
ต้องเร่งขยันออกอาวุธกว่านี้ครับ
แล้วเสยด้วยศอกซ้ายเลยครับเพชรยุพิน
มาแล้วครับหมัดขวาของ

จริงครับยกนี้ นี่ครับยืนกันใกล้ๆครับ
ตบด้วยขวาแล้วพยายามจะยิงด้วยซ้าย
แย่ซ้ายเอาบ้างแล้วแทงซ้ายเลยครับ

ปักด้วยศอกซ้ายเพชรยุพินเอาคืนอีกแล้วครับ

ศอกชวัดเฉวียนจริง ๆ ครับ

เป็นมวยที่อาวุธทันกันจริงครับคู่นี้

เสียบออกมาอีกแล้วครับ เอาละครับเสียบมาวางด้วยแข้งขวา ถีบด้วยซ้ายแม่หนึ่งหนึ่งปัตตภีครับ ค้ำไว้ดูครับเอาเลยครับการคอโอ้ยติด
ปลายนวมนิดเดียวครับ พยายามจะเดินหน้าเสียบด้วยเข่าขวาครับเพชรยุพิ
เจอปักศอกซ้ายของหนึ่งปัตภีหนึ่งปัตภีกดแขนไว้ แล้วเสียบด้วยเข่าขวา แม่แทงบริเวณหน้าขาครับ เอาละครับ
ยุพินเดินลุยต่อ เสียบด้วยซ้ายครับ วางด้วยแข้งโต้คืนเอ้าแม่พยายามจะตัดล่างไม่ได้ครับ
เอาละครับวินาทีเอาคืนหรือเปล่าครับ
โอ้โหเอาละครับเริ่มเร่งแล้วครับ

พยายามจะโต้ด้วยเข่าซ้าย

ตามอายุเลยครับวัยสามสิบสองปีครับ
อาจจะต้องมีแผ่วกันบ้างแต่ตอนนี้
ดูเหมือนว่ายังแรงดีอยู่ครับ

ขยับมาทิ้งด้วยหมัดเสียบด้วยเข่าครับ

โอ้โหเก๋าจริงๆครับเพชรยุพิน

ยังไว้ใจได้ลำตัวและเสียบตาม

มาแล้วครับแข้งขวาของเพชรยพิน

วัดระยะหนึ่งปัตตภีรอเยอะไปหน่อยครับ

เกาะในเสียบด้วยขวาเอาเลยครับ

ช

นำท่านผู้ชมกลับมาติดตามต่อครับ
คู่ที่สามหรือว่าคู่ค้ำ

ทางด้านเพชรยุพิน

กับทางด้านหนึ่งปัตตภีสิทธิ์สอนทองคำ

บอกว่าเร่งเครื่องไปเยอะ

จังหวัดนครราชศรีมาครับในมุมแดง

มาดูว่าว่าเกมการชกจะ

หนึ่งสองเอาละครับเน้นที่หมัดขวา

โอ้โหเพชรยุพินแกไม่มีหนีเลยครับ

จิ้มด้วยขวาตรงเจอเสียบเขาซ้ายโต้
ครับทีต่อที่ตั้งกำแพงจับไม่ยังจะบวกศอกครับ
เอาละครับ แม่ทางด้านเพชรยุพินครับจังหวะหมัดแล้วฟันแล้วแทงครับ
เอาละครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
แต่โอ้โหเพชรยุพินแกเดินเข้ามาสวนด้วยศอกเหมือนกันครับ
ตั้งกำแพงพยายามจะตีเข้าไปครับ
ครับเดินชนต่อเกี่ยวแล้วแทงด้วยซ้าย
ขยับแย่ซ้ายวัดระยะเอาเจอบวกศอกครับ
เอ้าดูครับยังโต้คืนอีกต่างหากครับ
โอ้ยอมกันซะที่ไหนครับคู่นี้
โอ้โหเพชรยุพินนั้นแกพยายามจะดับเครื่องชนเลยครับ
ขยับมาวางแข้งขวา อื้อหื
หนึ่งปัทภีช้านี่โดนทันทีพยายามจะสวนด้วยศอก
ขยับมาทิ้งด้วยหมัดและเสียบด้วยเขาซ้าย
เยอะไม่ได้ครับชกกับทางด้านเพชรยุพิน
ขยับปักด้วยศอกซ้าย
โยกเข้ามาเพชรยุพินก็ไม่มีหนีครับ
ดูครับจะสู้เอาคืน
แต่ว่าสุดท้ายก็ทำได้อยู่ครับแล้วเพชรยุพิน
ขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา
เพชรยุพินเสียบด้วยเข่าขวาสวนเจอเข่าซ้าย
แล้วครับพยายามจะเร่งเกมครับหนึ่งปัทวี
นี่ครับตั้งไว้เลยครับแล้วฟันด้วยศอกขวา
ครับยิงโอ้โหดูครับหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ
จังหวะต่อยหมัดแล้วก็เสียบเข่านี่ทำได้ดีครับเพชรยุพิ
ครบเครื่องจริงครับ
นักชกจากนครราชสีมา
เดินเบียดแล้วครับถีบด้วยขวาปักด้วยศอก
ด้านนักชกจากสปปลาวเอาเลยครับ โอ้ย

วางแข้งขวา โอ้ดูครับแกเอาคืนตลอดเลยครับเพชรยุพิน
นี่ครับกดเอาไว้วงในตีตี
มาสองแต่คืนไปหนึ่งครับหนึ่งปัตตภี

เจอแข้งขวาขนาบเข้ามาอีกแล้วครับ

สวนด้วยเข่าของเพชรยุพินนี้แกทำได้ดีครับ

โอ้โหนักชกไทยกับนักชกจากสปปลาว

โอ้โห กว่าจะครบสามยกครับ

ขยันหรือว่าแจกกันออกมา
นี่ครับจังหวะบวกด้วยศอกซ้ายครับ
นี่ครับจังหวะพวงบนเจอล่างครับ
กับหัวร้อนครับตั้งแล้วฟันครับ
อัดเข้าเต็มกระดงคางแต่ไม่หล่นครับ

กตรงนั้นเวลา
และตอนนี้มาถึงคู่รองคู่เอกของรายการในวันนี้ครับ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมยอดนักชกจากจังหวัดอุดรธานี
เจอกับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ในมวยคู่รองคู่เอกครับมวยคู่ที่สี่สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้
กู้ง่ายไว้ใจเรา

ของว้ายให้รับทฤษวัน

ลังเพชรโทโตกุดน้ำ
เชลเลนจ์
และท่านผู้ชม
วอเรียร์ไฟเตอร์
ตัวเองอุดรธานีโปรวิน
Let's hear it for พลังเพชร ทอต่อกุดน้ำใส
๖๑ตัวสิบที่๕๑ตัวที่๖๑ตัวที่๕๑

ร้อยเอ็ด Province twenty-four years of age.

It for หนุ่มน้อย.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

เทศบาลตำบลกุดน้ำใสครับนายสุภริศ น้อยแวงพิงครับ
นักชกจากกุมวาปีครับจังหวัดอุดรธานี

ก่อนหน้านี้ครับชนะน็อกชาติพิชิตสจต้อยแปดริ้วนะครับ
ด้วยการฟันศอกจนชาติพิชิตแตกครับเย็บหลายสิบเข็ม
ก่อนที่จะมาพลิกแพ้น็อกให้กับฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือครับ
สังกัดค่ายมวยเทศบาลตำบลกุดน้ำใสครับจากจังหวัดขอนแก่น
ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับมุมแดงครับประธานโทษครับ
หนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียวครับนายเมธีชัยพวงทอง
ยอดฝีมือเมืองเกินร้อยครับจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ในวัย ยี่สิบห้า ปีครับแก่กว่า หนึ่ง ปีครับสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร
ล่าสุดแพ้คะแนนฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือเอาไว้
ต้องบอกว่า แพ้คนคนเดียวกันนั่นก็คือฤทธิชัยแหละครับ

เป็นมวยศอกคมศอกดุด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่อยู่ที่ว่าจังหวะใครจะดีกว่าครับ
ความเก๋ากระดูกมวยนี่ใกล้เคียงกัน รูปร่างก็คู่ขี้สูสีครับคู่นี้ ถูกคู่แหละครับทางด้าน
หนุ่มน้อยเนี่ยเคยโด่งดังนะครับ
ก่อนหน้านี้ขอแฟนสาวแต่งงานลำมวยโชว์เลยครับในงานแต่งงาน
โด่งดังจากคลิปครับ มีคนนำมาโพสต์ในสื่อโซเชียล ต่างๆครับ
ซึ่งเดิมทีก็เป็นมวยที่ มีชื่อมีเสียงครับ
ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับหนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียว

เป็นมวยจากอีสานครับแต่ไป

คู่นี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ

ดึงเกือบไม่พ้นครับหนุ่มน้อย

ด้านล่างนี่ต้องบอกว่ามีทั้งต้นกล้า

และยังมีอีกหลายคนครับ

เทศบาลตะบนกุฎน้ำใสกับค่ายมวยอีสานแทรกเตอร์นั้น
ต้องบอกเป็นค่ายพี่ค่ายน้องนะครับ สนิทชิดเชื้อกันเป็นอย่างดีเลยครับ
ครับแข้งขวา หนุ่มน้อยพยายามจะเดินเกาะไม่ได้ครับ

โอ้โหเพราะคุณไพรวันพ่อของต้นกล้านั้นมีศักดิ์เป็นน้าชายของครูโบ้ครับ
โอ้โหท้าด่วนชวนแรกเลยครับพลังเพชร
หนุ่มน้อยพยายามจะหลอกถีบครับ
ครับวางด้วยแข้งขวาเกี่ยวแล้วเอาคืนไม่ได้ครับ
รูปร่างแกเตี้ยตันดีเหลือเกินครับพลังเพชร
อ่า ขยับ
เป็นมวยฝีมือนะครับไม่ใช่มวยเตะขาต่อยหมัดครับ
รูปร่างหุ่นอย่างนี้นี่น่าจะเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับพลังเพชรแต่ไม่ใช่ครับ
ครบเครื่องครับทุกอย่างแล้วครับ
ที่สำคัญมีศอกที่น่ากลัวอันตรายครับ

ซ้ายหน้าเอาเลยครับเจอแข้งขวา

โอ้แล้วมีลูกเตะเจาะยางให้เห็นเหมือนกันครับพลังเพชร
โอ้โหพุ่งเข้ามาเสียบด้วยเข่าขวาทันทีครับ
หนุ่มน้อยขวางหน้าไว้ครับหนุ่มน้อย
โอ้โหแต่เจอเข่าซ้ายครับกระทุ้งเข้าไปครับ โดยพลังเพชร

พยายามตีเข้าหน้าขาครับทั้งคู่
โอ้โหลูกเก๋ากระดูกประสบการณ์นี่
ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีเลยครับคู่นี้
ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ

เป็นคู่มวยในฝันที่หลายคนต้องการชม

ขยับเข้าหาเลยครับพลังเพชรวางแข้งขวา

Challenge.

นี่แหละครับคือคู่รองของรายการหลังจากคู่นี้ไปครับ
จะเป็นคู่ป้องกันแชมป์ครับ

นี่คือเจ้าของแชมป์จากยโสธร
เปิดโอกาสให้เด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์ครับ
ผู้ท้าชิงจากระยองขึ้นชิงแชมป์
วันนี้รอติดตามแล้วกันนะครับว่า
แชมป์จะอยู่ที่เอวของเพชรยะโส
หรือจะถูกกระชากออกไปครับ

หนุ่มน้อยสิทธิ์เจ๊เหมียวกับพลังเพชรเทศบาลตำบลกุดน้ำใสในมุมน้ำเงิน
พลังเพชรเบียดเข้าหาทันทีเลยครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเจอแข้งซ้ายสวน
โอ้ต้องบอกว่าความเก่ากระดูกประสบการณ์ที่ไม่มีใครเป็นรองใครเลยครับ
ซ้ายเจอขวาคนละดอกคนละที
พยายามจะเปลี่ยนการ์ดบ้างแล้วครับหนุ่มน้อย
พยายามจะเขี่ยล่างแล้วเด้งตีด้วยเข่าขวา
ขวางหน้าเอาไว้ครับหนุ่มน้อย
โอ้โหขวางได้แต่ลูกขยันลูกออกตามนี่ไม่มีครับ
พลาเพชรเปิดฉากมาเกี่ยวแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาตีด้วยเข่า

โอ้โหดูครับตัวเล็กแต่กำแพงแกแข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับพลังเพชร

ขวางได้แล้วตีด้วยเขาขวาทันทีเหมือนกัน

เด้งตีเอาคืนแหละครับพลังเพชร

ตั้งหลักตั้งลำรอจังหวะอยู่ครับ

โอ้โหพยายามจะเน้นที่ศอกขวาเหมือนกันครับ

มีศอกเป็นอาวุธเด็ดด้วยกันทั้งคู่เลยครับ

ครับนี่ครับพยายามจะเกี่ยวล่างให้เสียจังหวะ

งัดความเก่าเข้ามาสู้ครับ

โอ้โหอาศัยหลักอาศัยเหลี่ยมนะครับหนุ่มน้อย
มาครับลุยต่อครับหนุ่มน้อย
กดคอตีซ้าย
หนุ่มน้อยหาจังหวะเน้นๆครับนี่ครับตีเอาคืน
ไม่เน้นไม่ออกจริงครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้โหพยายามจะเน้นที่ศอกขวาครับหนุ่มน้อยเจอแข้งขวาของพลังเพชรสวน

ล็อกในเจอเข้าขวาเสียบด้วยเขาซ้ายสวน
พยายามจะใช้เหลี่ยมอีกแล้วครับหนุ่มน้อย
ดูครับมาก็คืนครับนี่แหละครับ
จังหวะคืนของหนุ่มน้อยแต่พลังเพชรครับได้ลูกขยัน
อืมพยายามจะลัดล่างนะครับเพราะขึ้นบนนี่
หนุ่มน้อยแกมีเหลี่ยม หลังเพชรพยายามจะแก้สถานการณ์
เบียดเข้ามาเจอศอกวางแข้งขวาคืน
ครับเสียบด้วยซ้ายหนุ่มน้อยคล้องเจอยัดซ้ายครับ
ตีด้วยเข่าซ้ายโต้คืนครับหนุ่มน้อยล็อกเอว
เอาละครับคืนไม่ได้ครับพลังเพชร
โอ้แลกกันมันจริง ๆ ครับสมศักดิ์ศรีเลยครับ พลังเพชรยังคงเบี

ไม่รู้แหละครับเลือดใครครับกระเด็นมาโดนผมเนี่ย
น่าจะเป็นเลือดของทางด้านพลังเพชรแหละครับ
โอ้โหเอาละครับพลังเพชรพยายามจะสวนด้วยศอก
เสียบด้วยเข่าเด้งด้วยเข่าขวา
เจอศอกเข้าไปเมื่อกี้ได้เลือดเลยครับ
นี่ครับจังหวะนี้ครับศอกขวา
เจ้าพลังเพชรเทศบาลตำบลกุดน้ำใสนี่
เจอต้องบอกว่าเกลือจิ้มเกลือแหละครับ
โอ้หัวคิ้วทางด้านขวานะครับ

ได้เลือดเลยครับเอาละครับว่ากันต่อยกที่สามครับ
พลังเพชรเบียดเข้ามาวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวน

พยายามจะเล่นงานวงในแต่เจอแข้ง
อ้าวเกี่ยวได้แล้วตัดล่างสวยครับ
จิ้มด้วยซ้ายเสียบด้วยเข่า
ขวางแล้วตีครับตีเข้าไป

แลกที่ต่อที่นะครับตอนนี้
พยายามจะอาศัยลูกขยันเลยครับพลังเพชร

หนุ่มน้อยครับฟันศอกขวานี่กะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ
เอาละครับแม่เสียหลักเสียเหลี่ยมล้มลงไป
เจอจังหวะหลักเหลี่ยมของทางด้านหนุ่มน้อยครับ
เพชรเดินหน้าลุยเลยครับทุบด้วยขวา

กระโดดเข่าลอยใส่ ขวางหน้าไว้

หนุ่มน้อยแกตั้งกำแพงคาไว้เลยครับ

ซ้าย โต้ทุก
อกทุกเม็ดเลยครับแล้วมีเหลี่ยมตัวช่วยครับ โอ้โหนี่ครับเสียบด้วยเข่าขวาครับ

บวกด้วยศอกเอ้าวงในตี

โอ้โหอาศัยลูกขยันแล้วครับนี่แหละครับ
ครับยกไปเรื่อยครับทางด้านพลังเพชร
พยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับดับเครื่องชน
และเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหาตลอดครับ

หนุ่มน้อยพยายามจะขวางเจอเหลี่ยม

หนุ่มน้อยพยายามจะมาเดินเอาในช่วงปลายยกตีด้วยขวา

พลังเพชรเบียดเข้ามาหนุ่มน้อยเสียบด้วยขวา
กดแขนไว้โอ้โหพยายามจะใส่ลูกขยันครับ
พลังเพชรวางแข้งขวาหนุ่มน้อยล็อกในเจอเหลี่ยม
เอาละครับกดลงมาแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
แต่แกลัดล่างตีเลยครับพลังเพชร
พยายามจะโดนแล้วโต้ครับหนุ่มน้อย
เพชรยังเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหา

พยายามจะหักเทเอาเลยครับเทจนได้เลยครับ
โอ้โหพยายามอาศัยความแข็งแรงอุ้มทางด้าน
หนุ่มน้อยเททิ้งครับ แล้วออกมาตั้งรับเลยครับพลังเพชรหนุ่มน้อยวาง ด้วยแข้งขวา โอ้โหแล้วครบเรียบร้อยครับสามยกครับ กับคู่รองของรายการ โอ้
เจ๊เหมียวครับนักชกจากร้อยเอ็ดครับ
เจอกับธนพลังเพชรทตขุดน้ำใส
นักชกจากอุดรธานีครับ ดูครับจังหวะเกี่ยวแล้วทุ่มทิ้งเลยครับ
โอ้แล้วกำปั้นขวาครับนี่ครับพยายามจะ
เน้นที่ลูกขยันครับเดินหน้าชวนหนุ่มน้อยทะเลาะครับ
และเน้นที่ลูกขยันที่พยายามจะเกาะในแล้วซอยเข่าครับ
โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่ขยันครับทางด้านพลังเพชร

เอาละครับไปลุ้นกันบนเวทีก่อนครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนกับรางวัล
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
หนุ่มน้อย ศิษย์เจ๊เหมียว
คุณผู้ชมครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลย

วันนี้เป็นศึกกระชอกเข็มขัดครับ
แชมเปี้ยนนะครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม

จะถูกท้าชิงในผู้ท้าชิงจากจังหวัดระ

วันนี้นะครับเป็นศึกชิงศึกชกกระชอก
เข็มขัดนะครับ พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
เจ้าของแชมป์ครับ เจ้าของเข็มขัดพิกัดหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม
ถูกท้าชิงโดยผู้ท้าชิงครับจากจังหวัดระยอง

เพชรยะโสดาบรันสร

เผ็ดยะสูงนาบรันสรรคม
เพชรยโส ดาบรันสอ
ทอง
ครับเวลาที่ทุกคนรอคอยเดินทางมาถึงแล้วครับแชมป์จะอยู่บนเอวของแชมป์หรือว่าจะโดนกระชากแชมป์ครับเพชรยโสดาบรันสารคามครับจากยโสธรเจ้าของตำแหน่งแชมป์ห้าสิบห้ากิโลกรัมเดอะฮีโร่ครับ
วันนี้จะ ถูกเด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์กระชากแชมป์หรือเปล่า นักชกจากระยองพร้อมแล้วครับ
เอาละครับทางด้านเด็กระเบิดลูกอ่างตานนท์วันนี้มาในนามผู้ท้าชิงครับ
นักชกจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ชื่อจริงชื่อนายอานนท์ไกลวาด จอมตะลุยแดนระยองครับ
ปัจจุบันในวัย ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร สาม ฟอร์มหลังแพ้ สอง ชนะ หนึ่ง ครับ
ชนะ น็อกเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนก่อนที่จะมาแพ้คะแนนให้กับฟ้ามงคลบอจงเจริญ จากค่ายมวยลูกอ่างตานนท์ครับ
ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงเจ้าของแชมป์ครับ ในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม เพชรยโสดาบรันสารคามนายสามารถบั้งทอง
ขุนเข่าเมืองบั้งไฟครับจากอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร รุ่นน้องครับในวัย ยี่สิบสาม ปี อายุอานามอ่อนกว่า สอง ปีด้วยกันแหละครับ
ฟอร์มหลังครับแพ้หนึ่งชนะสองครับ เข็มขัดเส้นนี้ได้มาจากการชิงแชมป์และเอาชนะ แสนเพชรปุ๋ยโฟร์แมนมาได้ครับ
เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา สังกัดค่ายมวยดาบรันสารคามครับ โดยร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพล
และผู้จัดการนั่นก็คือคุณโมสอสัญโยแหละครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับเพชรยโสดาบรันสารคามครับ
ครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันแน่นอนครับน่าสนใจ
เพชรยโสครับ กำลังสดครับ คู่นี้เป็นการพิสูจน์กันระหว่าง
เข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างเพชรยโสนะครับ กับมวยศอกดีศอกคมอย่างเด็กระเบิดครับ
ยโสธรกับระยองเข็มขัดเส้นนี้จะตกไปอยู่ที่จังหวัดไหนครับ
ถีบด้วยซ้ายครับนำมาก่อนเป็นประเภททนครับท่าทรหดนี่สุดยอดนะครับทางด้านเพชรยโส
หัวใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเด็กคนนี้ขยับมาวางแข้งขวา
เด็กระเบิดนั้นรอจังหวะอยู่ครับ อย่าพลาดอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับ
เด็กระเบิดแกมีศอกที่อันตราย แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นนักมวยขวัญใจของชาวภาคตะวันออกแล้วครับ
นี่ครับโอ้โหวงในคีบเด้งตีเลยครับเพชรยโส กดแทงด้วยซ้ายครับ นี่คืออาชีพของเขาแหละครับ
อาการแกว่งแต่เวลาวงในนี่แกตีเหนียวจริง ๆ ครับ
ขยับถีบซ้ายไว้ก่อนเลยครับเพชรยโสสวนด้วยหมัดขวา
แล้วกดในเด็กระเบิดพยายามจะเสียบด้วยเข่าขวา
ครับไล่แขนสู้ครับ เด็กระเบิด ล็อกไม่ให้ขึ้นคอแล้วครับ

ยับมาเจอแข้งขวาเด็กระเบิดนั้นรอจังหวะอยู่แล้วครับ
เพชรยะโสก็ไม่มียอมครับ
แล้วล็อกในเหน็บด้วยเข่าขวา
โอ้โหวันนี้เด็กระเบิดมาท้าดวลชวนแลกเข่านี่คิดถูกคิดผิดครับคุณสุภชิน
ต้องดูกันนะครับการยืนระยะครับต้นต้นนี่อาจจะดวลได้ครับ
แต่โดนไปโดนมาเดี๋ยวยุบแน่ครับถ้าไปรับเข่าของเพชรยโสบ่อยๆเอาเลยครับ
ครับลูกดักแทงของทางด้านเด็กระเบิด
โสเสียบด้วยขวานำเข้ามาเด้งระเบิดเด้งตี

ดูครับท่านผู้ชมครับเป็นมวยที่ตีหนักตีเจ็บครับ
โอ้โหตีหนักตีเจ็บไม่ว่าแกตีขยันตีด้วยครับเพชรยโส
แล้วพอถึงจังหวะ ปีก
เร่งกองรัวนี่โอ้โหแกมาเป็นชุดเลยครับ

เอาคืนเลยครับทางด้านเพชรยโส

นี่เลยครับวงในครับ
กับเข่าในของเพชรยโสไม่ได้ครับ
แสดงว่าวันนี้นี่ทางฝั่งของเด็กระเบิดนี่ก็เตรียมตัวมาดีเลยครับ
เพชรยโสทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วพยายามขวางหน้าไว้
เสียบด้วยเขาซ้ายพยายามจะโต้เหมือนกันครับเด็กระเบิด
ตั้งกำแพงเข่าเอาไว้ครับ

แกเสียบซ้ายสวนเลยครับเพชรยโส

เสียบยัดเข้ามาเข็น
เอาครับยัดแล้วโอ้โห ตั้งกำแพงคา
ก็ไม่สนแกตีอัดไปเลยครับ

ตีได้ทุกจังหวะตีได้ทุกเวลาครับเพชรยโส
ขยับเข้ามามีทีบเสียบด้วยเขาขวาทันที
เจอแข้งขวาของเด็กระเบิด

เดือดจริงๆครับหมดยกที่หนึ่งครับ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ชมครับคู่ชิงแชมป์ครับหรือว่าคู่ป้องกันแชมป์ของทางด้าน
เพชรยโสดาบรันสารคามเจ้าของแชมป์ในรุ่นพิกัด ห้าสิบห้า กิโลกรัม
ดูภาพช้าดีกว่าครับแหมวันนี้ผู้ท้าชิงอย่างทางด้านเด็กระเบิดครับ

ครับจังหวะเก็บอาวุธวางด้วยแข้งขวา
ดักฟันศอกขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวา

แล้วครับวงใน โอ้พยายามพยายามไม่เล่นด้วยครับเด็กระเบิด แข้งขวามา เพชรยโสโอ้โหเดินมาโดนแข้งครับ
เสียบเอาคืน โอ้โหพยายามจะเน้นที่ศอกเหมือนกันครับเด็กระเบิด
เพชรยโสวางแข้งขวา เบียดติดตัวพยายามจะถึงตัวและตีด้วยเข่าขวา
วันนี้เจ้าเล่ห์จริงครับทางด้านเด็กระเบิด ขยับมาเสียบด้วยซ้าย
ไล่สู้ครับเอาเลยครับเสียบด้วยขวาเพชรยโสเอาคืน
วงในนี่ครับพยายามจะค้ำเอาไว้ครับ
พยายามจะไม่เล่นวงในเลยครับแต่เพชรยโสแกไม่ยอมครับ
พยายามจะถึงตัววางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเสียบด้วยเข่าขวาเจอแข้งขวาสวนอีกแล้ว
โอ้โหดูครับแลกกันมันจริงครับคู่นี้
ยอมโดนครับโดนเพื่อที่จะจับใน
อื้อหือ ขยับเข้าหาทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเสียบด้วยเข่าขวาเจอแข้งขวาสวน

ดาวดังจากทางภาคอีสานกับภาคตะวันออกครับ
เสียบเข้ามาครับเพชรยโสยัดด้วยเข่าเอาเลยครับเด้งตีเอาคืน
โอ้โหทางด้านเด็กระเบิดครับไม่ยอมกันเลยครับ
โอ้โหคำว่ายอมนี่ไม่มีอยู่ในสารระบบของทั้งคู่เลยครับ

เด็กระเบิดพยายามจะสวนด้วยเข่า

แต่เพชรยโสดันแล้ววางแข้งขวาเลยครับ
ครับเสียบอัดเข้ามาโอ้โหเด็กระเบิดโต้

เสียบด้วยซ้ายเอาคืนแล้วยัดด้วยเข่าขวาบ้างครับ
เพชรยโสนวลเหนียววงในนี่ครับตีเหน็บเข้าไป

พยายามจะใส่ลูกจะแจ้งแล้วครับเด็กระเบิด
แต่เพชรยโสแกไม่สนครับเดินหน้าท้าชน
ล็อกในกดลงมาเสียบด้วยเขาซ้าย
เอาละครับถอดออกมาพยายามจะถอดออกมาครับ
แต่เด็กระเบิดลั่นล่างไว้เลยครับ
มาแล้วครับ ขยับยัดด้วยครับโอ้โหเด็กระเบิดเอาคืนครับ

ยาโสเดินเบียดทิ้งด้วยหมัดเสียบด้วยเข่า

โอ้โหแลกกันมันจริงครับไม่มีใครยอมใคร
ดูครับจังหวะหลักเหลี่ยมของเด็กระเบิดนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
เด็กระเบิดโต้ด้วยเขาขวากดลงมาหมุนเหลี่ยม

โอ้โหนี่แหละครับมัดตีครับของถนัดอยู่แล้วครับ
ใส่ลูกขยันเลยครับเพชรยโสเบียดเข้ามา

โอ้โหนี่แหละครับไปแลกในครับ
โอ้โหถึงกับแผ่วหรือเปล่าครับ
เอาเลยครับพยายามจะวางด้วยแข้งเสียบด้วยเข่าขวาโต้คืน

ได้ สุดยอดจริงๆ เอาละครับลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญคุณเหมือนคิดแสนสุขครับ
ตัวแทนบริษัท Maxwell Sport ขึ้นมา
คาดเข็มขัดให้เจ้าของเจ้าของเข็ม

เพชรยโสดอมร่อน
สารคาม Alright.
มีสิ่งที่ใช่อะไรก็เป็นไปได้
และสมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา

พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันครับ เรามีรายการทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับ
เวลาเดิมนะครับบ่ายสี่ถึงหกโมงเย็น
และผมรับหน้าที่พิธีกรประจำรายการเช่นเคย
วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป